ทำกันได้ลงคอทำกันได้ยังไงพ่อแม่พาลูกจะไปเที่ยวช่วงปิดเทอมที่หาดบางแสน
ก็ยืนรออยู่ข้างทางค่ะระหว่างนั้นมีรถระยองแวะมารับ
บอกว่าขึ้นมาเลยเดี๋ยวไปส่งผ่านพอดีเลย
คิดค่าโดยสารคนละหนึ่งร้อยหกสิบซึ่งแพงกว่าปกติ
สุดท้ายไปไม่ถึงทิ้งไว้กลางทาง
ไม่ยอมไปส่งตามที่ตกลงกัน ไม่ได้ส่งตามที่ตกลงกัน
สุดท้ายก็ต้องพากันมาแจ้งความที่โรงพักแบบนี้นะคะ
นายบุญนำพลอยประดับอายุสี่สิบหกปีจูงมือลูกเมีย
เดินทางไปแจ้งความกับตำรวจสภแสนสุข
เพราะว่าถูกรถตู้สายกรุงเทพระยองเป็นรถตู้โดยสารนะคะ
หลอกให้ขึ้นรถจากหน้าโรงไฟฟ้าบางปะกงเอามาทิ้งไว้ที่แยกหนองมน
นายบุญนำเนี่ยนะเล่าว่าตัวเขาเนี่ยพาลูกพาเมียมาจากปราจีนบุรี
เพราะว่าวันหยุดปิดเทอมก็เลยอยากพาลูกมาเที่ยวบางแสน
ก็เลยไปยืนรอรถกันอยู่หน้าโรงไฟฟ้าบางปะกงอะตอนนั้นมีรถตู้สายกรุงเทพระยองผ่านมาจอด
ถามว่าจะไปไหนกัน เขาก็เลยบอกว่าจะไปเที่ยวทะเลบางแสน อืม
คนขับรถตู้ก็เลยบอกว่าได้ได้ขึ้นมาเลย จะผ่านหาดบางแสนพอดี
แต่ขอเก็บค่าโดยสารคนละหนึ่งร้อยหกสิบนะรวมหกคน
ทั้งที่เด็กเนี่ยก็ยังเป็นเด็กเล็กคือมีลูกมีหลานมาด้วยไงคะ ครับ
เป็นเงินรวมทั้งหมดเนี่ยเก้าร้อยหกสิบบาท คือเอาจริงๆอะแพงกว่าปกติมาก
เพราะว่าเขาเคยนั่งมาในราคาไม่ถึงหกสิบบาท
คือตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรคิดอย่างเดียวอยากพาลูกพาเมียไปเที่ยว
จนมาถึงแยกหนองมนคนขับรถตู้จอดรถแล้วบอกว่าลงได้ละ
พอลงจากรถค่ะงงเลยอ้าวนี่ไม่ใช่หาดบางแสนนี่
แถมยังเก็บค่ารถแพงไปส่งไม่ถึงอีก
รู้สึกถึงความไม่เป็นธรรมก็เลยเข้าแจ้งความกับตำรวจค่ะ
ขึ้นรถเลยบอกว่าเดี๋ยวจะไปส่ง พอ มาขึ้นรถได้สักระยะหนึ่งมันก็เรียกเก็บค่ารถคนละ ค่ะ
ร้อยหกสิบ หกคนรวมทั้งเด็กหกขวบด้วย
เก้าร้อยหกสิบบาทมันเก็บไปนะ ค่ะแล้วเขามาส่งที่ไหนคะ แล้วเขาเอามาที่
ไว้ที่แยกหนองมนต์เนี่ย
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขากำลังเร่งตามตัวคนขับรถอยู่นะ
น่ายากเพราะภาพหลักฐานก็มี นะครับแหม ค่ะ
ชอบทำกันแบบนี้ทำคนกันเองทั้งนั้นนะ